แต่คำแรกวันนี้ไปเริ่มดูเป็นข่าวที่แน่นอนนะครับ
เป็นเรื่องที่คนทั้งโลกนั้นก็มีการแสดงความเสียใจกับการจากไปของเจ้าสัววิชัย
ได้มีการนำร่างกลับมาที่ประเทศไทยแล้วนะครับ
ก็เป็นบรรยากาศเรื่องของพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพและสวดพระอภิษฐรรมเจ้าสัววิชัย
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ
สำหรับพิธีพาคุณผู้ชมไปดูพิธีเมื่อวานนี้ก่อนนะครับ
เจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังได้อันเชิญน้ำหลวงอาบศพมายังวัดเทพศิรินทราวาส
โดยภายในวัดก็มีการจัดเตรียมปูพรมสีน้ำเงินเป็นทางยาว
ภายในงานได้มีการจัดดอกไม้ประดับส่วนใหญ่เป็นกล้วยไม้สีขาวดอกกุหลาบดอกคาเนชั่นสีน้ำเงิน
บริเวณทางเข้าจัดไว้อย่างประณีตสวยงามครับทอดยาวไปจนถึงบริเวณสารา
ซึ่งอยู่ที่สารากวีนิรมิตรนะครับ
ในพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธี
บริเวณด้านข้างโรงศพของเจ้าสัววิชัยก็มีการสลักเป็นภาษาอังกฤษ
ซึ่งหมายความว่าไม่มีอะไรที่ผู้ชายคนนี้ทำไม่ได้ครับ
ว่าอาจจะเป็นคำนิยามที่หลายคนนั้นมอบให้กับเจ้าสัววิชัยเอาไว้
ทำให้ทีมนั้นได้รับการยอมรับแล้วก็มีชื่อเสียงไปทั่วโลก
ส่วนผู้ที่ไปร่วมพิธีเมื่อวานครับนอกจากจะมีบุคคลสำคัญทางการเมืองแล้ว
ก็ยังมีฝากฝั่งทางเศรษฐกิจนะครับก็คือนายธนินเจรวนล
เป็นประธานอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์และมหาเศรษฐีอันดับที่หนึ่งของประเทศไทย เดินทางมา
กับครอบครัว ส่วนในวงการบันเทิงมีคุณตูนบอดี้สแลมพร้อมด้วยซอนยาคูลิ่งก็เดินทางมาด้วยนะครับ แวดวงกีฬาก็มีนายบิรศักดิ์โคสุรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยและครอบครัว
มาดามแป้งนะครับคุณนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย
ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลทีมชาติไทย

ทางด้านของออนทิพย์ศรีตะวันกรรมการเทนนิสสมาคมกีฬาลอนเทนนิสแห่งประเทศไทย
บอกว่าชีวิตมีวันนี้ได้เพราะว่าเจ้าสัววิชัยนะครับ
เป็นผู้ที่ให้โอกาสในการเล่นเทนนิส
วันนี้รู้สึกเสียใจที่ไม่ได้เข้าไปในบริเวณพิธี
แล้วก็ไม่อยากเชื่อว่าเจ้าสัววิชัยนั้นจะจากไปแล้วจริงนะครับ
และยังคงจดจำความเมตตาที่ท่านนั้นมีให้ตลอดเวลาได้ด้วยครับ

มีคนต่างชาติที่รักท่านเยอะมากนะครับ
ก็มีการอาลัยจากการจักรไปของท่านที่อังกฤษด้วย
บรรยากาศก่อนเกมคุณผู้ชมก็เนี่ยฮะเขามีการยืนสงบนิ่งไว้อะไรทั้งสนาม
บริเวณวงกลมกลางสนามบรรยากาศก็หลายคนร้องไห้ครับ
ลั้นน้ำตาไม่ไหวบรรยากาศก็เงียบสงัดแล้วก็โศกเศร้าทั้งสนามทีเดียว
ยังพร้อมใจกันใส่เสื้อยืดสีขาวแล้วก็มีรูปขาวดำของเจ้าสัววิชัยเนี่ย
ด้านหลังก็มีการสกรีนสกินภาษาอังกฤษนะเขียนว่าคุณวิชัย
แล้วก็จะมาร่วมพิธีศพของเจ้าสัววิชัยที่ประเทศไทยด้วยนะครับ
ยิ่งใหญ่จริงนะครับคุณวิชัยศรีวัฒนประพานะครับ
เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมเราในฐานะชาวไทยรัฐ
ก็ต้องร่วมแสดงความเสียใจกับครอบครัวศรีวัฒนประภาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ท่านเป็นบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะ

ก็มีคำเปรียบเปยที่ที่บอกว่าไม่มีอะไรที่ท่านทำไม่ได้ท่านทำได้จริง

เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับเหตุโศกนาฏกรรมอุบัติเหตุ
นอกจากคุณวิชัยเสียวิชัยเจ้าสัววิชัยจะเสียชีวิตแล้วนะคะ
อีกสองท่านซึ่งเป็นทีมงานติดตามท่านเนี่ยก็เสียชีวิตด้วยนะคะ
คุณจุ๋มนุสรากับคุณก๊อฟกวีพรนะคะ
เมื่อวานตอนเย็นร่างของทั้งสองคนถูกลำเลียงมาถึงประเทศไทย

แล้วก็เมื่อคืนนี้เป็นวันแรกที่มีการจัดสวดพระอภิษฐรรมศพ
ซึ่งแน่นอนนะคะว่าภายในงานก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
บรรดายญาติญาติแล้วก็ครอบครัวของนางสาวนุสราสุขหน้าไม้หรือว่าคุณจุ๋ม
แล้วก็คุณก๊อฟกวีพรพันแพร่นะคะ
พอร่างลำเลียงไปถึงที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
ญาติก็ได้มีการนิมนต์พระสงฆ์เดินทางมารอรับศพของทั้งสองคน
บริเวณลานจอดรถทางเข้าคลังสินค้าระหว่างประเทศ
ในท่ากาศยานสุวรรณภูมิค่ะ
โดยก็มีเจ้าหน้าที่นะคะคอยอำนวยความสะดวกอย่างเต็มที่
ซึ่งศพของทั้งคู่ถูกลำเลียงมากับเที่ยวบิน
ของสายการบินไทยค่ะ ครอบครัวของคุณจุ๋มนุสราเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าจะมีการจัดงานสวดพระอภิษฐรรมศพที่วัดเพิ่มทานจังหวัดปฐุมธานี
ส่วนครอบครัวของคุณก๊อฟกวีพรนะคะบอกว่าจะมีการจัดงานสวดพระอภิธรรมศพ
ที่วัดบางนาในเขตบางนากรุงเทพมหานครค่ะ
บรรยากาศที่ศาลาแสงทองชาววรรณพิบูลวัดเพิ่มทานจังหวัดปทุมธานี
ช่วงค่ำของเมื่อวานนี้ก็แน่นอนนะคะว่าบรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้า
มีรถตำรวจภูทรคลองหลวงนำศพของคุณจุ๋มมาถึงที่วัด
เพื่อให้ญาติญาติได้จัดพิธีรดน้ำศพก่อนที่จะมีการสวดพระอภิษฐรรมศพเป็นคืนแรก
ท่ามกลางคนที่มาร่วมงานก็สักประมาณกว่าสามร้อยคน
มาร่วมงานไว้อาลัยส่งคุณจุ๋มเป็นครั้งสุดท้าย
ขณะที่นายวีระโรธและนางสำเริงคุณพ่อคุณแม่ของคุณจุ๋มเนี่ย
แน่นอนค่ะว่าก็ยังคงอยู่ในอาการโศกเศร้าเสียใจน้ำตาอาบสองแก้มตลอดเวลานะคะ
ซึ่งการสวดพระอภิษฐรรมศพคุณจุ๋มเนี่ยจะมีไปจนถึงวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนี้
จากนั้นก็จะมีพิธีชาปนกิจศพในวันที่ แปด พฤศจิกายน
เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ